แล้วก็หลายฝ่ายก็ตื่นตัวในเรื่องนี้
รัฐบาลก็ให้การสนับสนุน
จากการนำปัญหาที่เกิดขึ้น
มาแก้ไขด้วยเทคโนโลยีจนเกิดผู้ใช้จริง
แล้วก็แนะนะครับว่าหากภาครัฐต้องการสนับสนุน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งที่สองแล้ว
นายฟาดิมองว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
เป็นผลมาจากการทำผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
ที่จะมีโอกาสสำเร็จในตลาดภูมิภาคจากความเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์สูงนะครับ
จนทำให้บริษัทใหญ่ไม่สามารถมาจอดตลาดได้
ส่งผลให้การแข่งขันไม่สูงเท่าที่จีนหรือว่าสหรัฐอเมริกา
แต่ว่ายังมีจุดอ่อนในเรื่องของเป้าหมาย

Thailand, but globally, and it could be from here. นอกจากนั้นนายฟาดียังมองว่าการที่ภาครัฐบาลเข้ามาสนับสนุนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าจะต้อง
ให้อิสระทางความคิด ผลักดันให้เกิดการเติบโตในระดับโลก ส่วนประเภทของสตาร์ทอัพที่มีแนวโน้มเติบโตในระดับโลก จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้านการเกษตร